มีคนตื่นเช้าไปรับแสงแรกของปี

เอาเลิกเอาชัยเอาความเป็นสิริมงคล

มีคนไปเยอะเลยไปรอรับแสงแรกของปี นะฮะเนี่ย ค่ะ

แสงพระอาทิตย์พ้นขอบฟ้าขึ้นมา
แสงแรกของปีแบบนี้อากาศเย็นสบาย

นี่คือผาชนะใดอุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี
เมื่อเช้าเข้าไปกว่า สองพัน คน ค่ะ

เดินไปรับแสงตะวันแสงแรกของปีนี้
เขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดเราได้แสงแรกขึ้นมาแบบนี้นะ
จะทำให้เราแบบโชคดีสิริมงคล
นะฮะและได้ชมความสวยงามของพระอาทิตย์แบบนี้
อุณหภูมิเมื่อเช้าน้องชมพู่สิบห้าองศาเท่านั้น

ก็เปิดแบบนี้อาจจะมีเมฆบ้างเล็กน้อยนะฮะ
ปีนี้พระอาทิตย์ได้พ้นสรรเขาของสวปลาวมา
ให้ฝั่งไทยได้เห็นกันตอนหกนาฬิกาสามสิบหกนาทีด้วยกัน
แล้วนักท่องเที่ยวก็แห่ไปเที่ยวแบบเยอะมากนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่พังงากันบ้าง
จากแสงแรกของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จุดที่สองค่ะนักท่องเที่ยวแห่ไปชมวิวความสวยงามของวิวเสม็ดนางชี
จุดนี้เลยสวย มากค่ะพี่ก๊อฟ นักท่องเที่ยวก็ไปโอ้โหได้ดูทั้งวิวทะเลวิวเสม็ดนางชีนะคะ ก็พากันไปพักค้างคืนเพื่อรอสัมผัสแสงแรกของปีเช่นเดียวกัน ทะเล ทะเล ครับ
ที่นี่มีวิวแบบสุด Amazing มาก ครับ
แบบพาราโนมาร้อยแปดสิบองศานี่แบบนี้เลย
สวยมากอยากไปนะ อยากไป
แล้วก็มีบรรดาเกาะต่างหินต่างที่เรียงรายอยู่บริเวณเสม็ดนางชี
โอ้โหสวยงามแบบสุดลูกหูลูกตา
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็ไปเที่ยวจุดนี้แหละ
เพื่อที่จะบันทึกภาพแสงแรกของปีที่เสม็ดนางชี

จากบนยอดเขาก็มาทะเลก็เห็นสวยเหมือนกันนะฮะ
ส่วนอุทยานแห่งชาติภูมิเรือที่จังหวัดเลย

คนไปกว่า สามพัน คน

แล้วก็ไปจับจองที่พักกันกลางเต้นพักแรมกัน

ส่งแสงสุดท้ายท่ามกลางอากาศเย็นเช้า

นี่เลขตัวเดียวหนาวมาก

ถือว่าเป็นการเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ สองพันห้าร้อย

เกาะความรวยเกาะความโชคดี